ตั้งใจจริงที่จะเอามานำเสนอโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีคุณผู้หญิงทั้งหลาย
ขนตาปลอมต่อขนตาฮิตกันมาก
แต่ระวังนะคะเวลาทำกับข้าวเนี่ยข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะไปต่อขนตาปลอมมาปรากฏว่าไปทำกับข้าวไฟลุกพลึบ
โอ้โห ไม่ว่าไอ้ขนตาปลอมจะทำมาจากขนมิ้งหรือขนอะไรก็แล้วแต่
มันไหม้ค่ะเป็นแพงแบบนี้นะคะ ขำว่ะพี่ โดนไฟไหม้จ้าทำกับข้าว
ไฟไหม้คนตาหงิกเลยจ้า นี่ค่ะไหม้ติดกันเป็นแพร่แบบนี้เลยนะคะนี่

ดูสิหงิกเลยหงิกเลย
เอาจริงขนจริงก็หงิกนะไม่ต้องขนตาปลอมนะคะ
แต่ยังเคราะห์ดีนะคะยังเคราะห์ดีมาก
ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับขนตาปลอมเท่านั้น
มันไม่ไปถึงดวงตาแล้วก็ใบหน้าของเธอนะคะ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
เหตุผลที่เอามาโพสต์เนี่ยก็คืออยากต้องการให้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับผู้หญิง
เพราะถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากที่ท่านอาจจะมองข้าม
จริงนะเวลาทำกับข้าวคือบางทีไฟแรงอย่างเช่นอะไรนะ
ผัดผักบุ้งไฟแดงที่ต้องใช้แบบเออไฟแรงอะนึกออกไหมคะ
พลึบขึ้นมาโอ้โหอย่าว่าแต่คนตาปลอมเลยค่ะ
ผมบนหัวเราเนี่ยก็ไปทั้งยวงได้นะ ใช่ฮะ
ดูแล้วเขาล้ออย่างนี้เลยเหรอ ใช่สุดท้ายแล้วนี่นี่เห็นไหม
ก็ ทำใหม่ให้เธอได้ ก็ออกมา นะคะ อย่าหยุดสวยอย่าหยุดสวย
คุณปุ้ยจะต้องระวังนะทำกับข้าว